เดี๋ยวนี้การซื้อขายกันก็ผ่านโลกออนไลน์ซะเยอะนะคะ
เพราะว่ามันสะดวกเราอยู่บ้านเราก็เสียเงินได้
แต่ได้ของกลับมาถูกไหมแต่ทีนี้ต้องระวัง
เพราะอย่างที่บอกโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยใครจะเป็นอะไรก็ได้

แล้วก็เกิดคดีที่เป็นช่อกงแบบนี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว
นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ต้องออกมาเตือนกันค่ะ
พวกบัตรชมฟุตบอลก็ดีบัตรโรงแรมโวเชอร์ต่าง
หรือว่าบัตรลดสินค้าตามห้างสรรพสินค้า
มีผู้ชายคนหนึ่งเขาไปช่อกงโดยใช้วิธี
หลอกขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตทางไลน์ทางเฟซบุ๊ก

สูญเงินกันไปรวมแล้วเนี่ยแสนห้าหมื่นบาทเลยนะคะ
ผู้ต้องหาที่ว่าก็คือนายรัชนิกรโพสวรรค์อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดพระขนงฐานช่อโกง
ก็ไปถูกตำรวจนครบานรวบตัวได้ในบ้านพัก
ตลาดกลางบางใหญ่ในจังหวัดนนทบุรี
สมุดบัญชีธนาคารที่ผู้เสียหายห้าสิบเอ็ดคนโอนเงินมาให้
รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทได้
นายรัชนิกรคนนี้เขามีพฤติกรรมหลอกขายสินค้า
พวกบัตรโรงแรมที่พักบัตรคอนเสิร์ตบัตรชมฟุตบอลทีมชาติไทย
แล้วก็บัตรของขวัญห้างสรรพสินค้าต่าง
ผ่านทางเว็บไซต์ชื่อดังผ่านแอปพลิเคชันไลน์แล้วก็เฟซบุ๊ก
สอบสวนนายรัชนิกรก็รับสารภาพนะคะบอกว่า
เขาทำแบบนี้มาตั้งแต่ปีห้าหกแล้ว
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาม ปีที่แล้วทำมาตลอด
เขาก็จะขายบัตรในราคาครั้งละ สองถึงสามพัน บาท
พอผู้เสียหายหลงเชื่อโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารปุ๊บ
ทิ้งซิมทันทีแล้วก็เปลี่ยนซิมใหม่หลอกรายใหม่ต่อไป
ทางด้านผู้เสียหายก็เล่าให้ฟังนะคะว่า
แต่ละครั้งเนี่ยนายรัชนิกรเขาใช้อุบายหลอกผู้เสียหายแตกต่างกัน
บางคนบอกว่าเดี๋ยวจะรีบส่งของให้ก่อนเลย
อีกคนบอกว่าเดี๋ยวนัดรับของได้เลยจะได้สบายใจ
คือพูดแบบนี้เนี่ยผู้เสียหายเขาก็ตายใจว่า
น่าจะเป็นของจริงแหละน่าจะเชื่อถือได้
แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะเปลี่ยน
ด้วยเหตุผลกลใดก็ตามก็อาจจะบอกว่า
ขอเปลี่ยนเป็นวิธีโอนเงินแทนได้ไหมไม่สะดวก
หรือบางครั้งก็ส่งพัสดุให้จริงนะคะแต่ในกล่องไม่มีอะไรเลย
บางครั้งนายรัชนิกรก็จะจ้างบุคคลอื่นเพื่อขอยืมบัญชีมารับโอนเงินผู้เสียหายด้วย
ซึ่งผู้เสียหายทุกคนยอมรับเป็นเสียงเดียวกันจริงนะคะว่า

ก็เลยไม่ได้ตรวจสอบชื่อของนายรัชนิกรเวลาโอนเงิน
พอตรวจสอบปรากฏว่าคดีนี่ยาวเป็นหางว่าวเลยนะคะ
ก็ไม่ทันแล้วโอนเงินให้เขาไปแล้ว
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็ฝากเตือนย้ำๆกันเลยนะคะว่า
ใครที่ชอบซื้อสินค้าผ่านทางอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ตรวจสอบที่มาของสินค้าแล้วก็ผู้ขายให้แน่นอนให้ดีให้ชัดเจนก่อนโอนเงิน
จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพแบบนี้
นี่ถือว่าเคราะห์ดีที่จับได้และคาดว่าน่าจะได้เงินคืน
แต่ถ้าจับไม่ได้หรือจับได้แล้วเงินไม่มีแล้วเนี่ย